คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
มาเป็นรูปแบบของเสียง ซึ่งหลายๆคนชอบฟังพอดแคสต์
เพราะอย่างน้อยเนี่ยบางคนฟังไปออกกำลังกายไปฟังไปผ่อนคลายไปด้วย
รู้ว่าหลายๆคนนะคะอาจจะ work from home อยู่และคนที่ work from home บ่นกันเยอะมากว่า
ทำงานที่บ้านเนี่ยนึกว่าจะสบายกว่าที่ออฟฟิศบางทีก็ไม่นะคะ
เหนื่อยกว่าด้วยจริงไม่ใช่ทุกบ้านที่เหมาะจะเป็นออฟฟิศ
แต่อย่างที่บอกค่ะวันนี้เรามีเงื่อนไขในการที่เราจะต้องล็อกตัวเอง
เอาไว้อยู่กับบ้านก่อนนะคะหยุดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ให้ได้
ผู้ติดเชื้อยังเป็นหมื่นแบบนี้เนี่ยแน่นอนค่ะระบบการสาธารณสุข
กลัวจะรับมือไม่ไหวเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันได้
ดูแลตัวเองให้แข็งแกร่งที่สุดนะคะดูแลตัวเองได้
มีคำถามอะไรอยากจะฝากกันไว้ส่งเข้ามาได้เรื่อยเลยนะคะ
และเราก็จะมาตอบกันตรงนี้ทุกอาทิตย์อันนี้ส่งมาค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
วันนี้อยากปรึกษาพี่อ้อยเรื่องความรักของครอบครัว
แต่งงานกับสามีมาได้สิบปีไม่มีลูกด้วยกันนะคะเพราะว่ายังไม่พร้อม
แฟนทำงานเกี่ยวกับการเซตระบบขององค์กร งานของเขาต้องย้ายไปประจำตามสาขาต่าง
สาขาหนึ่งสองปีบ้างสามปีบ้างวนอยู่ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ
จนกระทั่งย้ายมาสาขาล่าสุด เมื่อเข้าไปทำงานที่นี่ช่วงแรก
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าแปลกเนาะพนักงานข้างในมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันในเชิงชู้สาวเต็มไปหมด
ที่คนส่วนใหญ่ก็มีครอบครัวแล้วดิฉันก็เลยเตือนสามีไปว่าขอให้วางตัวดีๆแล้วกัน
เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะไม่อยากให้ดูไม่ดีหรือเป็นขี้ปากของพนักงาน
พอทำงานที่นี่ได้สัก สามสี่ เดือนคิดว่าสามีคงเริ่มปรับตัวได้
เพราะไม่ค่อยบ่นเหมือนเก่าแล้วทุกอย่างดูราบรื่นดี
หัวหน้าสาขาที่สามีต้องไปเทรนด์ให้เขา
ตอนแรกก็บ่นว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยทำงานค่อนข้างขี้เกียจสอนงานก็ยาก
แต่หลังก็ไม่บ่นแล้วค่ะเหมือนจะเริ่มสนิทกันด้วยซ้ำ
เพราะดิฉันเห็นเขาโทรคุยกันดึกนานด้วยนะคะในการโทรแต่ละครั้ง
จนมีวันหนึ่งแกล้งแซวว่าคุยงานดึกดื่นเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจอารมณ์ผู้หญิงเลยนะคะอารมณ์แบบทีเล่นทีจริง
ปรากฏว่าสามีดันหงุดหงิดใส่ บอกว่าทำไมชอบจับผิด
ทีแรกก็คิดว่าจะไม่คิดอะไรพอหงุดหงิดใส่ก็เลยทำให้ผิดสังเกตมากขึ้น
เห็นไหมคะสัญชาติยานผู้หญิงเริ่มทำงานแล้ว
หลังจากนั้นค่ะดิฉันก็เลยเอามือถือสามีมาดู
แปลกที่ไม่มีแชทไลน์กับผู้หญิงคนนั้นซึ่งแน่ใจว่าเขาลบแชท
ก็เลยกดเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของเขาแทน
ปกติแล้วเขาจะเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลแล้วก็ไม่รับแอดเพื่อนจากที่ทำงานด้วย
แต่เห็นเขาเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนี้
พอกดเข้าไปดูในเฟซของผู้หญิงเท่านั้นแหละค่ะพี่อ้อย

หลังจากสามีเข้าไปทำงานได้ไม่ถึงเดือน
สามีกับผู้หญิงคนนี้พากันไปกินข้าวไปช้อปปิ้ง

หนักสุดคือสามีไปคอนโดผู้หญิงคนนี้แล้ว
และคอมเมนต์ใต้รูปแต่ละอันของผู้หญิง
คือเหล่าเพื่อนร่วมงานก็เข้ามาเชียร์เข้ามาแซว
สนับสนุนการเป็นชู้กันหนักมากค่ะ
ตอนนั้นหน้าชาแต่ก็คิดว่าต้องพูดกับสามีตรง
พอดิฉันบอกว่าเห็นแล้วนะที่ไปกับเพื่อนร่วมงานคนนั้น
สามีก็เหมือนเดิมค่ะหงุดหงิดหัวเสียใส่
บอกว่าเขาแค่สนุกไม่มีอะไรเกินเลย
สนิทกันเฉยจะได้ทำให้คุยงานกันง่ายขึ้น
ดิฉันแทบไม่เชื่อว่าคำเหล่านี้จะออกจากปากสามีที่ซื่อสัตย์
ตั้งใจทำงานและเป็นคนดีในสายตาดิฉันมาโดยตลอด
ช็อกค่ะวันนั้นที่ฉันจึงไม่พูดอะไร
ของที่จำเป็นย้ายออกมานอนโรงแรมหนึ่งอาทิตย์
ซึ่งตลอดหนึ่งอาทิตย์สามีโทรมาหา
คุยแค่สั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
และเหมือนว่าดิฉันทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตไปเอง
จริงตลอดอาทิตย์นั้นเนี่ยเกิดเรื่องเยอะแยะมากมายค่ะพี่อ้อย
ถ้าเล่าคงยาวมากแต่สรุปก็คือ
ดักแอบดูสามีหน้าออฟฟิศหาหลักฐานมากมาย
ทุกอย่างชัดแล้วว่าสามีกับผู้หญิงคนนั้น
ไม่เลิกรากันแน่นอนก็เลยโทรไปหาสามี
เพื่อยื่นคำขาด สุดท้ายขอให้เขาย้ายสาขาที่ทำงาน
แต่สามียืนยันว่าไม่ย้ายค่ะเขายอมรับว่า
คบกับผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้วก็ให้ดิฉันเป็นคนเลือก
ว่าจะอยู่กับเขาต่อหรือจะเลิกราไปเอง
คบกันมาสิบห้าปีอยู่กินกันมาสิบ
โหหลายหลายปีมากเลยนะคะเหมือนมันไม่มีค่าอะไรเลยค่ะ
พี่อ้อยคะเจ็บมากๆสุดท้ายคนนอกใจ
กลับให้ดิฉันเป็นคนเลือกทางออกด้วยซ้ำ
ตอนนี้ดิฉันกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วค่ะและสามีโมโห

ซึ่งแน่ใจว่าคงจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นในคอนโด
ตอนนี้ต้องตัดสินใจแล้วใช่ไหมคะ
หรือว่าควรต้องนิ่งอดทนรอดูก่อนดี
เสียดายเวลาและชีวิตคู่เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้มากค่ะ

ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกนะคะ
ความรักเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป

ในขณะที่ใจของเราความรักในตัวเขายังตั้งอยู่เลยอะค่ะ
วันนี้การนอกใจมันเกิดขึ้นง่ายนะคะแค่ดีดนิ้ว
จริงนะผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้
ผู้หญิงอีกฝ่ายก็ถือสาเรื่องการมีเจ้าของน้อยลงมาก
เวลาไปถามว่ารู้ไหมนะว่าผู้ชายเนี่ยเขามีครอบครัวแล้ว
แหมคนนึงนะรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน

ก็เลยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเหลือเกินในยุคนี้ค่ะ
ฉันยุ่งกับเธอไม่ได้ยุ่งกับแฟนเธอบ้านเราก็เลยมีสถิติการนอกใจติดอันดับโลก
ถ้าใครที่คิดว่าการนอกใจเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าอย่างนั้นก็ต้องถือว่าการเสียน้ำตาเป็นเรื่องปกตินะคะ
ล่าสุดพี่อ้อยไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่ง พี่ฉอดแนะนำให้ดูนี่แหละ
บางคนเจอกันบนเครื่องบินบางคนเจอกันในฟิตเนส และจุดเริ่มต้นของแต่ละคู่เนี่ยนะคะ
จะคล้ายๆกันก็คือคิดว่าเอ้ยนิดหน่อยไม่น่าเป็นอะไรคุยกันเฉยๆขำๆ
อกใจก็คล้ายๆติดยาค่ะเริ่มต้นคิดว่าไม่ติดไม่น่าเป็นอะไร
สุดท้ายเรื่องใหญ่ก็ตามมาพอถึงวันที่ต้องแก้ปัญหา
คนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไปพอถามว่าจะเลือกใคร
เขาก็จะตอบว่าเลือกไม่ได้ คืออย่าไปคิดนะคะว่าการเลือกไม่ได้อะ
คือรักมากทั้งสองคนจริงรักแต่ตัวเอง
เห็นแก่ตัวค่ะจนไม่แคร์หัวใจใครคิดว่าการไม่เลือกอะไร
คือความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ จริงคือเขาแค่อ่อนแอเกินไป
เกินกว่าจะเสียใครไปอะค่ะเลยแลกทุกคนเอาไว้เป็นวิตามินรวม
และอยู่ด้วยกันไปแบบนี้ล่ะ น้องคบกับสามีมาสิบห้าปี
โอ้โหอยู่กันมาอีกสิบปีอะบางทีรู้จักกันนาน
ก็ไม่ได้แปลว่ารู้จักกันดีนะคะอย่าไปเรียกร้องหาความเหมือนเดิม
ในวันที่โลกหมุนไปทุกวัน มนุษย์เราก็เช่นกันค่ะ
เริ่มรักเลิกรักเกิดได้ทุกวันสามีน้องก็เช่นกัน
เมื่อเขาให้น้องเลือกไอ้คำว่าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปอะ
มันไม่มีประโยคไหนบอกว่ารักเราเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นน้องเลือกเลย
อย่าให้คนทรยศมีโอกาสเลือก คนซื่อสัตย์อย่างเราต่างหากต้องเลือก
ว่าเขาน่ารักมากพอจะให้น้องรักต่อไหม รักเขาน้องไม่เห็นมีใครเลยอะค่ะ
เขารักเราน้อยไปถึงนอกใจแบบนี้เข้าใจนะคะ
การเดินออกจากชีวิตคนที่เรารักมันไม่ง่ายแต่เขาเหมือนเลือกทางของเขาไปแล้วอะค่ะ
คือการแยกจากเราไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น ตอนนี้ไม่ว่าเราจะหยุดหรือเราจะทน
เขามีอีกคนนึงอยู่ดีแล้วถ้าน้องอยากนิ่งเพื่อขอเวลาทำใจ
ก็สุดแท้แต่หรือคิดว่าจะต่างคนต่างไป
ตอนนี้อยู่ที่ใจน้องแล้ว เท่าที่ดูอะนะคะ
ไม่ว่าน้องจะอยู่หรือไปไม่ค่อยมีผลต่อใจเขาเท่าไหร่
เพราะว่าขนาดเขาแยกห้องกับเรามาเป็นอาทิตย์น่ะ เหมือนเขาไม่รู้สึกว่านี่คือความผิดปกติด้วยซ้ำ
ใช้ชีวิตมีความสุขบนความทุกข์ของคนที่เป็นคู่ชีวิตมาตั้งยี่สิบกว่าปีอะค่ะ
ร้องไห้ให้หมดใจนะคะน้ำตาแห้งเมื่อไหร่ก็เดินหน้าต่อ
เราแค่เสียคนไม่รู้จักพอไปหนึ่งคน เก็บคนหลายใจไว้ใกล้ตัว
ไม่แน่นะหัวใจเราอาจจะทรมานกว่านี้ก็ได้
หลักสูตรง่ายๆของคนกำลังนอกใจค่ะ สังเกตง่ายๆเลยอะ
ให้เวลากันน้อยลงละความใส่ใจน้อยลงน้อยลงน้อยลง
เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหมือนจะถูกจับได้
เขาจะใช้อารมณ์มั่วโมโหค่ะทำเป็นหงุดหงิดเพื่อปกปิดความจริง
เมื่อไหร่ก็ตามที่จนด้วยหลักฐานก็ใช้วิธีการรับผิดชอบแบบโวยวาย
เออฉันเลวเองเธอไปเถอะ ที่สุดก็คือการตัดความสัมพันธ์ค่ะ
เพื่อจะได้เอาเวลาไปใช้กับคนใหม่ และคนที่เสียใจที่สุดคือคนที่รักมากกว่า
นั่งนับปีนับวันเวลาที่ผ่านมาสุดท้ายเหมือนความผูกพัน
เกิดขึ้นกับฉันฝ่ายเดียว เราคบเขาเท่าที่เขาคบเรานั่นแหละค่ะ
แต่แปลกดีคบกันมานานขนาดนี้เขายังทรยศหัวใจกันได้เลยอะ
คนที่ไม่มีใจค่ะออกจากชีวิตเราไปได้เมื่อไหร่
ความเจริญจะเข้ามาสู่ชีวิตเราเร็วเท่านั้นนะคะ
บอกไปตอนนี้น้องอาจจะไม่เชื่อเพราะว่าคนกำลังอ่อนแอค่ะ
นึกไม่ออกหรอกว่าชีวิตเราจะเข้มแข็งขึ้นกว่านี้ได้ยังไง
วันหนึ่งเวลาผ่านไปเราจะรู้สึกได้เองค่ะว่า
คนบางคนเสียเข้าไป น่าดีใจกว่าได้เข้ามาตั้งเยอะ
เชื่อไหมคะตอนที่นั่งดูซีรีส์เรื่องนี้นะ

มันจริงเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นประโยคที่
ฝ่ายสามีที่นอกใจมาพูด หรือแม้กระทั่งฝ่ายภรรยา
ซึ่งบังเอิญว่าในบางช่วงเวลาเราก็ดันไม่น่ารักพอดี
วีนเหวี่ยงพอดีละเลยหรือไม่ใส่ใจหัวใจของเขาพอดี

แต่นั่นแหละค่ะถ้ารักกันมากพอเราจะเดินหน้าต่อไหว
ต่างฝ่ายต่างมีความไม่สมบูรณ์แบบ

เรารักกันในข้อดีและบางทีก็ต้องให้อภัยข้อเสียบางข้อ
แต่แปลกดีนะคะเวลารักกันมานาน
ข้อเสียบางข้อที่เคยให้อภัยกลับให้อภัยไม่ได้
คนใหม่ที่เข้ามา อยู่ๆก็ดูน่ารัก ดูมีสีสัน ดูสดใส
แล้วก็สามารถดึงใจของเขาไปได้ด้วยจริงๆนะคะ

แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดขึ้นกับเรามันจะกลายเป็นเรื่องใหม่เสมอ
หลายครั้งเราถึงต้องมาเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่น
มีคำถามส่งมาได้นะคะส่งเข้ามาเป็นอีเมลก็ได้ค่ะ
แล้วก็ติดตามฟังกันได้นะคะในเว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามได้ต่อไปนะคะ

ส่งกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ดูแลร่างกายก็สำคัญดูแลหัวใจตัวเองก็สำคัญเช่นเดียวกัน
จนกว่าจะได้เจอกันในอาทิตย์หน้าวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว